มาดูอีกหนึ่งเหตุสลดนะคะอันนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
ประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งที่เชียงใหม่ค่ะช้างพลายสีดอชื่อว่าโฮปนะคะ
อายุสิบสองปีแล้วตกมันแล้วก็ทำร้ายควานช้างคือใช้งวงแล้วก็ฟาดอะ
ฟาดเข้าที่เสาฟาดลงพื้นแล้วก็กระทืบ
ตอนเป็นข่าวแรกเนี่ยโอ้โหในโลกโซเชียล
ก็พูดถึงว่าช้างกินคนเลยหรือเปล่า

เพราะอวัยวะบางส่วนของควานช้างหายไป
อาจจะเป็นเพราะว่าคือเละไงมันกระจายไปหลายพื้นที่เนี่ยฟาดกับเสาแบบนี้
แล้วกระทืบซ้ำไปหลายทีเลยอะค่ะ
ทำร้ายควานช้างชาวกะเหลี่ยงเสียชีวิต
ที่ศูนย์ดูแลรักษาช้างนิวเจอร์ปาร์คหมู่ หนึ่ง
ตำบลกึ๊ดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
ร้อยตำรวจเอกธิติวัฒน์ชลิตเลิศรัฐ
รองสารวัตรสอบสวนสพแม่แตงเชียงใหม่
พร้อมแพทย์โรงพยาบาลแม่แตงทหารด้วยนะคะ

ควานช้างที่ถูกช้างกระทืบจนตายในคอกช้าง
ชื่อว่านายโกภาเจริญชัยโอลานอายุห้าสิบแปดปี

เป็นคนพื้นที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ห้องศร
คือนายโกภาควานช้างคนนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเขาเข้าไปทำความสะอาด
มูลช้างอยู่ในคอกอะนะคะ
แล้วก็ถูกเจ้าโฮปเนี่ยที่อยู่ในอาการตกมัน
เอางวงตวัดตวัดร่างนายโกภาแล้วเหวี่ยงอะค่ะ
ไปกระแทกกับเสาซีเมน
หลังจากนั้นเอาเท้ากระทืบอะ
แล้วช้างตัวใหญ่ขนาดนี้กระทืบไปแบบหลายทีมากควานช้างตายคาที่เลยนะคะ
แล้วสภาพศพคือสลดมากค่ะคุณผู้ชม
น่าสยดสยองเพราะว่าเละนะคะแหลกเหลวไปทั้งตัว
เหลือแค่ส่วนหน้าอกแขนสองข้าง
และศีรษะที่ยังคงสภาพเอาไว้
ส่วนชิ้นส่วนอื่นของร่างกายกระจายไปทั่ว

นายวีรศักดิ์รุ่งชุลกุล
ผู้จัดการศูนย์ดูแลรักษาช้างนิวเจอร์ปาร์คบอกว่า
ช้างพลายยอดดอยหรือโฮปตกมันมาสองสัปดาห์แล้ว
แล้วก็ถูกกักอยู่ในสถานที่ดูแลช้างตกมัน

ว่าห้ามเข้าใกล้ในรัศมีสี่สิบเมตร
แต่ว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที

เขาเลี้ยงดูเจ้าโฮปมาตั้งแต่เล็กไงคะ
คือเขาจะเรียกเจ้าโฮปว่าไอ้ลูกชายรักเหมือนลูกเลย
ปกติโฮปก็เป็นช้างนิสัยดีชอบเล่นกับคน
เขาก็เลยมั่นใจว่าเออเขาดูแลมาตั้งแต่เล็ก

ตอนเกิดเหตุนายโกภาควานช้างคนนี้

แล้วเช้าวันนี้หมอกลงหมอกหนา

โฮปก็อาจจะไม่รู้ว่าใครเดินมาหานึกออกไหมคะ
ตกมันอยู่ด้วยหมอกลงด้วยอะไรด้วยก็เลยทำร้ายเลย
เอางวงจับฟาดกับเสาซีเมนแล้วก็กระทืบอะค่ะ

คือต้องรอจนช้างผละหนีไปเอง
คือช่วยไม่ได้จริงจังหวะตรงนั้นน่ะ

เขาถือว่าเป็นควานช้างที่เก่งที่สุด
ของศูนย์เลี้ยงช้างแห่งนี้แล้วด้วยค่ะ
แต่ก็ถูกเจ้าโฮปเนี่ยโอ้โหทำร้าย
เพราะว่าเจ้าฮบตกมันอยู่สองสัปดาห์แล้ว
ซึ่งความจริงยังต้องปล่อยไว้เชือกเดียวนะ

เข้าไปก็หมอกลงก็ไม่รู้ใครเป็นใครด้วย

ช้างพลายศรีดอก็คือช้างตัวผู้เพศผู้
ช้างตัวผู้เชือกไหน
หรือว่าตัวไหนที่งาไม่สมบูรณ์งาสั้น

นะ นางแสงเดือนชัยเลิศ
และประธานมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
กรณีที่มีกระแสข่าวบอกว่าที่อวัยวะของควานช้างที่เสียชีวิตที่หายไป
หลงเหลืออยู่แค่ไม่กี่ชิ้นเนี่ยนะ จนบอกกันว่าช้างกินคน
ยืนยันว่าไม่มีช้างคลั่งตัวไหนในโลกที่จะกินเนื้อคนหรือว่าเนื้อสัตว์เข้าไปนะครับ
ช้างที่ก่อเหตุก็เช่นกันนะครับช้างก็เป็นสัตว์กินพืชไม่กินเนื้ออย่างแน่นอน
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุเป็นที่รู้กันในกลุ่มคนเลี้ยงช้างหรือควานช้าง
ว่าช่วงช้างตกมันจะไม่ให้ใครเข้าใกล้อย่างเด็ดขาด
วานช้างที่เลี้ยงมาด้วยก็เข้าใกล้ไม่ได้ต้องรอจนกว่าจะหายตกมัน
ซึ่งก็กินเวลานานหลายสัปดาห์ อยากให้สังคมเข้าใจประเด็นนี้
เดี๋ยวจะตื่นตระหนกว่าโอ้โหช้างตกมันขนาดจับคนฟาดแล้วกินเนื้อคน
หลังจากเจ้าหน้าที่มาเคลียร์พื้นที่แล้วยืนยันว่าเก็บชิ้นส่วนอวัยวะ
ของควานช้างที่ตายได้ครบทั้งหมดนะฮะ
เพียงแต่ตอนนั้นตอนเกิดเหตุเนี่ยมันกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ
ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
นางแสงเดือนชัยเลิศก็ตั้งขึ้นมาเพื่อให้เป็นบ้านของช้าง
ช่วยเหลือช้างที่ปลดระวางจากการทำงานช่วยเหลือช้างแก่ช้างพิการ
ให้มาอยู่ในศูนย์บริบาลไม่ต้องทำงานอีกต่อไป
ปัจจุบันมีช้างแก่ช้างพิการอยู่ในความดูแลนับสิบเชือก
ช้างแห่งนี้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับ
เคยได้รับการโหวตแล้วก็คัดเลือกให้ติดอันดับหนึ่งของโลก
สำหรับแหล่งท่องเที่ยวของคนรักสัตว์
แล้วก็ได้รับรางวัลการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในระดับโลกอีกมากมาย
ก็มีเรื่องราวเผยแพร่ในสารคดีชื่อดังเยอะเลย
เรื่องของการเลี้ยงช้างคือเขาเลี้ยงแบบไม่ได้ล่ามโซ่
ไม่ใช้ตะขอแล้วก็เจ้าของก็ร้องเพลงกล่อมลูกช้างจนหลับ
รายการทีวีจากต่างประเทศชื่อดังทั่วโลกอะค่ะ
มาทำเรื่องราวถ่ายทำแล้วก็เสนอไปมีบทความเผยแพร่มากมาย